ที่ต้องขยายแล้วก็ต้องตามกันต่อก็คือความสัมพันธ์ของคู่นี้

เมื่อคืนนี้ค่ะโพสต์อีกแล้วหลังจากโพสต์ก่อนหน้านี้เขาลบไป
เมื่อคืนนี้โพสต์อีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งเป็นการแท็กสตอรี่นี้ไปยังคุณปรางด้วยเป็นคลิปนี้ค่ะ
ใจความอยู่ที่ประมาณว่าฉันรู้สึกทราบซึ้งทุกช่วงเวลาที่มีคุณอยู่ในชีวิต
และมันจะเป็นแบบนี้ตลอดไป
แฟนก็ตีความหมายไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะหลักเนี่ยเป็นสองทาง
ทางแรกเขาบอกว่าเอ๊ะหรือมันอาจจะเป็นการบอกลาความสัมพันธ์ครั้งนี้ของโต้งหรือเปล่า
หรืออีกทางหนึ่งเขาบอกว่าอาจจะเป็นการบอกรักแล้วก็ง้อขอคืนดีก็ได้
เพราะด้วยระยะเวลาที่คบกันมาเนี่ยก็เป็นสิบปีนะเขาขอกันแต่งงานแล้วนะ
ที่สำคัญคือบ้านโต้งเนี่ยเพิ่งจะสร้างเสร็จนะเราได้เห็นคลิปที่โต้งลง
แล้วโต้งก็บอกด้วยนะว่าเนี่ยมุมนี้ของบ้านเนี่ยปรางชอบอย่างนั้นอย่างนี้ถูกไหม
หลายคนก็อยากจะเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยจะกลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่ง
ล่าสุดค่ะความเคลื่อนไหวของปรางกัณรันเมื่อวานนี้เขาโพสต์รูปที่ลงมาลัยไทยรัฐเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ นี่แหละ
ไม่ได้มีแคปชั่นอะไรพิเศษนะแต่เนื้อหาในมาลัยไทยรัฐเนี่ยเจ้าตัวได้พูดถึงการทำงานในวงการ
แล้วก็เรื่องความรักคุณผู้ชมขีดเส้นใต้นะพูดถึงเรื่องความรักเขาบอกว่า
ขอใช้เวลาทบทวนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปเพราะความรักเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต
สดร้อนเมื่อวานนี้เลยคุณผู้ชมไปหาอ่านกันได้เลยนะ คือเราเองเนี่ยนะอ่านข่าวโต้งกับปรางมาตลอดนะคุณผู้ชม ค่ะ
แล้วเขาก็คบกันมานานมากตอนที่เขาบอกว่ากลับมารักกันเหมือนเดิมแล้วเราก็ใจชื้นใจฟูดีใจไปกับเขา
พอเราเห็นแบบนี้นะเอาจริงอยากให้มันเป็นแค่การง้อกันงอนกันแล้วก็กลับมาคืนดีกันมากกว่า
ผลสุดท้ายจะเป็นยังไงก็ความรักอยู่ที่คนสองคนเนาะก็ต้องเคารพการตัดสินใจของทั้งคู่ด้วยละกันนะคะ
แต่ว่าออกมาอัปเดตนิดนึงละกันแฟนๆอยากรู้จริงๆ ค่ะ